เพราะว่าต้องเผื่อเวลาไปดูที่อื่นด้วย

อย่างที่นี่ค่ะมีเรื่องแปลกเกิดขึ้น
คือเขาจอดรถเอาไว้ลานหน้าบ้านนะคะ
แต่พอตื่นขึ้นมาอ้าวปรากฏว่า
มีคนมาเขียนอะไรเด็ดไว้ให้เราดูแบบนี้
โอ้ ถ้ามันชัดขนาดนี้ นี่ ยันมหามงคล
แนะนำนะฮะ ไปล้างรถบ้างฮะ ยังไงคะ
เอ้ยเนี่ยแหละเหตุผลของการไม่ล้างรถก็เพราะแบบนี้ไง
คุณชนะคุณใบตอง เออดิฉันก็ไม่ล้างเหมือนกันนะ
แต่เหตุผลไม่ใช่แบบนี้เพราะว่า น้องใบตองถ้าเป็นรถคุณอะ
คุณไม่ต้องล้าง คุณ แค่เก็บเพราะว่ามัน จะ ได้มีคน
คุณแค่เก็บของข้างในบ้างเท่านั้นเอง

เอาเรื่องของของในรถเรื่องของการไม่ล้างรถเนี่ยก็เป็นเรื่องของแต่ละคน
แต่เรื่องคันนี้มันก็มีที่มาค่ะเพราะว่ารถเก๋งสีดำคันนี้
ฝุ่นที่เกลอะกรังขนาดนี้นะคะเขาก็มีเหตุผลของเขา
แต่ว่าสิ่งที่เราโฟกัสก็คือสิ่งที่อาจารย์ดวงเขียนเอาไว้
หน้าเจ้าของรถก็คือคุณวรสิทธิผิวแดงอายุสี่สิบหกปีค่ะ
เล่าให้นักข่าวฟังบอกว่าวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมก็จอดรถไว้หน้าบ้านตามปกติ
วันนั้นเนี่ยนะคะเป็นวันงานบุญบวชที่บ้านผู้ใหญ่บ้าน
ตื่นขึ้นมาก็นึกว่าไม่มีอะไรแต่ปรากฏว่าเห็นข้อความเหล่านี้อยู่บนรถ
เอาแล้วเอาแล้วงงสิ ไม่รู้ว่าเป็นฝีมือใครเอ๊ะหรือเพื่อนมาแกล้งหรือเปล่า อืม
เพราะว่าเวลาปกติที่รถไม่ได้ล้างเนี่ยมีฝุ่นเคลอะแบบนี้เพื่อนจะมักเขียนว่าล้างบ้างนะ
แต่คราวนี้ไม่มีข้อความแบบนั้นมีแต่ลายเซ็นของอาจารย์ดวง เอออาจารย์ดวงบอกเลยว่าอะไรเด่นอะไรรอง
อะไรอยู่ข้างล่างอยู่ข้างบนอะไรมาเป็นชุดแบบไหน บอกวันนี้เลยสามสิบธันวาคม ขนาด
เดี๋ยวเขาไปจอดไว้ที่ไหน นั่นน่ะสิ งานบุญของผู้ใหญ่บ้านอะเออแต่ไม่ได้บอกพิกัดที่ละเอียดมากกว่านี้
เพราะกลัวว่าเดี๋ยวจะไปกันจอดกันเยอะ ดิฉันอยากไปไงดิฉันเลยถาม ไม่น่าทันแล้วน้องใบตองค่ะ
คุณไปไปก่อนคุณไปก่อน รถคุณต้องไปเข้าคาแคร์ก่อนไปล้างก่อนน้องไป ไปที่นี่เลยใช่ไหม
ถ้าดิฉันล้างอะดิฉันจะได้เห็นเด่นลองลอดล่างบนซ้ายขวาตีลังกาไหม
คุณไม่ต้องเอาเด่นเอารอง เอาความสะอาดก่อน เอายังไง
คุณอย่าดูถูกรถดิฉันถึงแม้ว่าจะสกปรกแต่ก็สกปรกนะ
คือเอาพูดตรงนะถ้าไปวางของอะไรไว้ในรถเขาอะ หาไม่เจอครับเหมือนอยู่ในป่าดงดิบ หาไม่คะ
คุณรู้ไหมที่ฉันเคยทำแฟลตไดหายสองปีอะในรถ
ปี ภูมิใจไหม ยังกล้าคุย
ผมพูดเนี่ยเหมือนผมพูดเล่น แต่มันคือเรื่องจริง เออ เออจ้ะเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นเออ